ไม่ได้มีไว้แหกนะคะกฎมีไว้ทำตามค่ะ
พูดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการห้ามเล่นน้ำ
รวมกลุ่มกันคุณค่ะยังมีคนทำอยู่เลยนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกัน
เล่นน้ำสงกรานและเล่นน้ำอย่างเดียวไม่พอ
เปิดเพลงเสียงดังเปิดเวทีเล็กเต้นกันต้มต้มเลยนะคะ
แล้วก็สาดน้ำคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยไลฟ์เฟซบุ๊ก
โชว์ความกล้าหารของตัวเองในทางที่ผิดเนี่ยนะคะ
เอาดูไลฟ์เขาก่อนค่ะ

แล้วจะบอกว่ายินดีด้วยดีใจด้วยนะคะ
คุณได้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้ว
เล่นสงการแต่คุณสร้างชื่อเสียนะคะ
ไม่ใช่ชื่อเสียงให้กับจังหวัด

คุณไม่กลัวแต่คุณก็ต้องถูกจับอยู่ดีเนี่ยนะคะ
ทำแบบนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

แต่มีคนมาบอกไหมโอ้โหพี่คนจริงมากเลยอะ

คนด่าทั้งนั้นร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ

ตั้งวงกินเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง
สาดน้ำใส่คนที่ผ่านไปผ่านมาคุณค่ะ
คนที่สาดน้ำนั่นแหละเขาแจ้งความมาจับคุณเนี่ยนะคะ
ฝ่ายปกครองและตำรวจสพโพทองค่ะ
ควบคุมตัวผู้ชายที่ปรากฏอยู่ในคลิปห้าคน

และเยาวชนชายอีกสองคนค่ะ
นำตัวทั้งหมดเลยมัดรวมกันเลย
ไปโรงพัก ตรวจปัสสาวะเบื้องต้น
ออกมาเป็นไวโอเล็ตค่ะเป็นสีม่วงนี่นะคะ

ทำกิจกรรมมั่วสุมกันหน้าที่ใด
อาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
ซึ่งอาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตราย
หรือเกิดการเกิดการแพร่ระบาดตามพรกฉุกเฉิน
และก็เป็นการผิดตามประกาศของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
ทำไม่ได้นะคะย้ำนะคะ
ผ่านเรื่องของเล่นน้ำสงกรานไปแล้ว
การมั่วสุมรวมตัวกันเขาก็ห้าม
ก็ยังมีคนทำค่ะตำรวจสพนปลือ
นำกำลังไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอบังละมุงได้รับแจ้ง
บอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่าในบ้านในบ้านคุณเจ้าหน้าที่
มีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติมันมามั่วสุมกัน
เข้าไปตรวจสอบค่ะเยอะด้วยยี่สิบเจ็ดคน
มีชาวจีนสี่ปากีสถานหนึ่งส่วนใหญ่เป็นสาวประเภทสอง

ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยขออภัยนะคะ
ไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชันไข่ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของต่างประเทศ
ลักษณะเดินโชว์โพสต์ท่าทางให้สมาชิกเขาได้รับชมกัน
เจ้าหน้าที่ก็พอไปถึงก็ต้องจับแยกกัน
ตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกาย
เคลื่อนย้ายทั้งหมดไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนปลือแล้วก็แจ้งข้อหา
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเนี่ยนะคะส่วนข้อหาอื่นจะสอบสวน
ถ้าพบว่าผิดอื่นอีกพรบคอมอะไรต่าง
เดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนที่สมุทรสาครในวุฒิชัยสุพักขวานิชเป็นนายอำเภอเมืองนะคะ
พร้อมตำรวจสพสมุทรสาครค่ะ
ไปตรวจศูนย์การค้าแลนด์มาร์คภายในร้านเมกะ ตำบลมหาชัย
เพราะมีคนแจ้งว่ามีคนลักลอบเปิดบริการมั่วสุมดื่มสุราแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
พอไปถึงก็เจอว่าประตูหน้าร้านมันปิดแต่เสียงเบสไงคะ
มันทะลุประตูออกมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บเบาไง
ตำรวจก็เอาเงี่ยหูฟังเอาใช่แน่แล้วข้างในมันต้องมีอะไรเนี่ยนะคะ
เปิดประตูเข้าไปค่ะพบนายธนพัฒน์ตันบวรชัยเจริญ
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นอีกยี่สิบเอ็ดคน
ดื่มสุรากันอย่างสนุกสนานตรวจค้นในร้านพบสารเสพติดเคตามีนด้วย
นอกจากนี้นะคะนายวรทัศน์เจษดาลักษณ์อายุสามสิบปี
มีเคตามีนอยู่ในตัว สามจุดแปดสี่ กรัม
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันชุมนุมมั่วสุมอันนี้ผิดพรกรฉุกเฉิน
ส่วนนายวรทัศน์ที่เจอเคตามีนได้ข้อหาเพิ่มเติมไป

นายธนพัฒน์เจ้าของร้านเจ้าของบ้านถูกแจ้งข้อกล่าวหาฝ่าฝืน
ประกาศจังหวัดเรื่องปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว
แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งคอสชที่ปล่อยให้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
แล้วข้อหายาเสพติดเอาไปอีกควบคุมตัวทั้งหมด
ส่งดำเนินคดีต่อไป
อกจากนี้สถานที่ของคุณที่เคยเปิดเป็นสถานบริการ
หลังจากที่คุณรอว่าโควิดหายคุณจะได้เปิดอีก
ผู้ว่าราชการเสนอไปเลยปิดยาวไปเลยจ้ะห้าปีค่ะ